ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะโอ้โหข่าวนี้ก็เป็นกระแสดราม่าเกิดขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าว่าที่คุณพ่อป้ายแดงอย่างหนุ่มบี้ทัศภาคเขาลงรูป
แล้วก็แท็กไปถึงสาวแตงโมพัทรธิดาจู่ก็ลบแท็กออกด้วย
นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นนะคะทำให้มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
เพราะอะไรทำไมต้องลบแท็กหรือว่าจะเป็นเพราะว่านางเอกสาวร่างเล็ก
นักร้องหนุ่มตีบี้ทัศภาคออกมายืนยันให้แฟนๆได้สบายใจ
หลังเกิดประเด็นดราม่าที่เจ้าตัวแท็กภาพไป
อย่างนักแสดงสาวแตงโมพัทรธิดา

แต่ต่อมาบี้ได้ลบแท็กออก
ล่าสุดนักร้องหนุ่มออกมาชี้แจงว่า

เป็นการเล่นขำที่เจ้าตัวลบแท็ก
ไม่ใช่เพราะภรรยาสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์หึงหวง
และย้ำว่าไม่มีปัญหากันแน่นอนค่ะ
ปกติเรากัดกันอยู่แล้วไงเออ
พอคอมเมนต์เฮ้ยโทษนะโทษนะแบบ
ถ้าแบบไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าเราไม่ต้องไม่ต้องแท็กเราก็ได้

เราก็แบบตลกอยู่แล้วก็ไม่มีอะไร
กิ๊บเขามาเมนต์ให้เราว่าแบบสามีใครหล่อจังเลย
แล้วแบบมันไปเชื่อมโยงกันได้ยังไงว่า

กิ๊บเขาไม่จำเป็นต้องมาหึงถูกไหมฮะ
เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมอยู่กับกิฟมา
ผมไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงคนอื่นเลย
แท็กครับ ต่อไปจะกล้าแท็กเขาไหมคะ แท็กแล้วแล้วลบให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้

นอกจากนี้ว่าที่คุณพ่อเผยว่าปลื้มใจในกระแสตอบรับ
ควงภรรยาสาวถ่ายแบบสุดเซ็กซี่
โดยยืนยันเรื่องค่าตัวว่าไม่ถึงแปดหลักอย่างที่ลือกัน
ส่วนพิธีแต่งงานที่จะมีในวันอาทิตย์นี้
เจ้าตัวก็ไม่ตื่นเต้นแต่รับว่าค่อนข้างเหนื่อย
เพราะดูแลงานกันเองเพียงสองคน

เนื่องจากตอนนี้ก็เกินไปจากที่ตั้งใจไว้หลายเท่าตัวแล้ว

ทุกอย่างดูเองเราสองคนดูเองหมดเลย

พอเสร็จแล้วมันก็บานบานบานบานบานบานไปเรื่อยๆเนี่ย
ก็ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วตอนนี้ โอเคแล้ว
เกินมาประมาณสองสามเท่าฮะอืม ไม่ถ
ไม่ถึงเกือบครับ
ซึ่งพาเรทบันเทิงของเราก็ไม่พลาดนะคะ
ที่จะนำเอาภาพบรรยากาศหวานมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ